ดูจากเสื้อผ้านะผมก็รู้แล้วนะครับว่า

นะ เออ โงกมองอะไรอยู่ได้

ให้หมอดู เออ

ดูข้าตั้งแต่อายุแค่ห้าขวบเนี่ย เฮ้ย

เสียงมาแล้วใช่แล้วทำเสียงหัวรอดได้

ไปไหว้ทำไมเดี๋ยวหมอก็อายุสั้นหรอก

กับผมนี่ร่ำเรียนวิชาศัยศาสตร์มากว่าห้าสิบปี

ผมนั่งสมาธิอยู่ในป่าช้าคนเดียวมืดๆ

ไปทางนู้นเลยครับผมไม่ได้นัดไว้

อดนอนมากี่ปีเนี่ยตาดำขนาดนี้

ถ้าเชื่อผมก็นัดแล้วดิหมอ

ถ้าเปลี่ยน มือ ไม่มี ถ้ามีนี่ให้กระทืบ

ห้า แต่คุณเหน่ง

ดวง ผมตกยังไงฮะ ผมดูลักษณะแล้วนี่
ไข่ไม่สดรถจะพังตังจะหาย

หมาจะตายแมวจะป่วยช่างปวดหัว เฮ้ยสุดยอดอาจารย์
หวยไม่ถูกบอลไม่เข้าช่างน่ากลัว หลายงวดแล้ว
ถ้ามีผัวผัวจะทิ้งเจ๊อยากตายเจ๊อยากตาย
หมอกระเทยเวน หมอ

เดี๋ยวนี่มาดูดวง มาดูดวงหรือมาดู ผมเนี่ย
ดีๆดูดวงให้หลงไก่
ไม่ใช่ไอ้เน่ง มึงแต่งหน้าแต่งหัวเหมือนหลวงไก่อีก
ในกระเป๋าเงินคุณเนี่ย ทำไม
มีเงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ใช่ไหม
เฮ้ยไอ้นี่อย่ามาพูดมั่วซั่วเหมือนนัดกัน
ไม่นัดเมื่อกี้ผมยังเจอเลย เฮ้ย
เฮ้ยมันรู้ได้ไงอะ ทั้งเนื้อทั้งตัว เออมองให้ดีดิ
มีแค่นี้เองอะ อ้าวเฮ้ย
เขานัดไว้มุกจะพันห้าร้อยยี่สิบ
มานั่งรอหานี่เออ อะไรวะ
สมมุติว่าไม่เห็นนะ เออ เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ในกระเป๋าคุณมีเงิน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท

มันช่างเหมาะเจาะอะไรเช่นนี้

ช่วยช่วยสะเดาะขอสะเดาะขอให้ผมหน่อย

จุดธูปสามดอกภาวนาพุทโธ

หลวงพ่อเนรไง รู้แล้วแต่ไม่รู้จักเจ้าอาวาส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

เดี๋ยวทำสังฆทานชีวิตได้ ร่ำรวยเงินทอง เออ

อุ้ย พี่เบิร์ดฝากไว้ฝากไหม หมอ

เอ้าทำไม คุณไม่มีตังค์ในกระเป๋า

ผมเหลือแค่ยี่สิบบาททั้งเนื้อทั้งตัวแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไงนะผมดูมีพลาดไหม
แล้วนี่เป็นไง หมดเนื้อหมดตัว

เอางี้ ให้เงินมันงอกงาม
คุณต้องซื้อของไปถวาย

เจ้าพ่ออะไรก็ได้แถวบ้านคุณน่ะ

คุณเอาไปถวาย ให้ชีวิตชุ่มฉ่ำโชติช่วง

นี่มึงได้ไปพันห้าแล้วนี่ มึงไม่ง้อ

แล้วผมจะไปหาซื้อมะพร้าวได้ที่ไหนอะ

เองก็ได้จะถวาย

ราคาไม่แพง ราคาไม่แพงเอานี้
มะพร้าว แก่ ถูก มาก นี่ คือแก่ นี่แก่ นี่นครแก่ นี่ไง มะพร้าวเผา มะพร้าว เผาถูก สุด อันนี้เผาแล้ว ถูกสุด เฮ้ย อันนี้มะพร้าวนี่มะพร้าวเผา เออ โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มะพร้าวเผา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมะพร้าวสามลูกเนี้ย มะพร้าวแก่
ลูกไหนถูกที่สุดอะ
และนี่คือคำถามข้อแรกของคุณอ๊อฟ
คุณอ๊อฟจะสามารถตอบได้หรือไม่
ต้องมาลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้
รับรองความสนุกเหมือนเดิม
ตอนนี้ได้เวลาของคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าชมหน้าผาสามแห่งนี้แห่งไหน
ราคาถูกที่สุด
อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานี
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารผาหมออีแดงจังหวัดศรีสะเกษ
อุทยานแห่งชาติแม่วางผาช่อจังหวัดเชียงใหม่
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาทมีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
รับปากเอาไว้ต้องทำงานด้วยกัน แล้วลาออกไปเนี่ย
มีจุดหมายหรือยัง ผมจะไปอยู่ร้านไอติมทอด
อะไรนะ ผมจะไปอยู่ร้านไอติมทอด สบายกว่านี้เยอะ
ผมบอกเลย วันๆไม่ต้องขายใครจริงเหรอ
เพราะว่าไม่มีใครมาซื้อไม่มีใครมาซื้อ

ลูกลูกเท่านี้